เรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมอีกหนึ่งซีน
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ คุณอัจเนี่ยแกไปที่ปปป. ค่ะ
จะไปเอาผิดตำรวจสองนายด้วยกัน
คือเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จ

เหมือนเป็นการกลั่นแกล้งให้เขาได้รับโทษทางคดีครับ

กองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปป
คุณอัจฉริยะยื่นคำร้องกล่าวโทษ
ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี
อีกคนนึงเป็นตำรวจภูทรภาคหนึ่งในชุดทำคดีคุณตังโมครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่ามาแจ้งความสองคดี
โดยคดีแรกเอาผิดกับผู้กำกับสพเมืองนนท์ในสามข้อหา

นำข้อมูลนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
เป็นการกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาจากกรณีที่
มีการไปแจ้งความตนเองในข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
แล้วก็มีข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาด้วยครับ

เอาผิดกับพลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษมครับ

ในสองข้อหาด้วยกันก็คือ
สร้างหลักฐานเท็จช่วยเหลือผู้ต้องหา
ให้พ้นผิดจากความผิดหรือรับโทษน้อยลง
และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
จากกรณีการแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบหก เมษา
ที่มีการใช้วีดีโออันเป็นเท็จ
โดยเป็นการใช้วีดีโอจากยูทูปช่องหนึ่งมาแถลงข่าว
ซึ่งเป็นคลิปการนำตุ๊กตามาจำลองโดรนใบพัดใต้น้ำครับ
อกจากนี้หลักฐานกล้องวงจรปิดของตำรวจ
ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที

เรือของคุณตังโมแล่นผ่านสะพานสังฮี
มันแล่นอยู่บริเวณวัดจันทร์สโมสร
ซึ่งห่างกัน หนึ่งพันหกร้อย เมตร
คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่างั้นมันเป็นไปไม่ได้ว่า
หลักฐานที่ตำรวจนำมาแถลงข่าว

ตกท้ายเรือในช่วงเวลานั้น
คุณอัดเชื่อว่าหลักฐานที่นำมายื่นในวันนี้
เอาผิดได้ทั้งสอง คดีครับคือ
ถ้าถามผมตอนนี้ หลายๆอย่างเนี่ย การแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน โดยใช้คลิปวิดีโอนะครับ ที่เป็นเท็จ
ครับเพื่อต้องการให้ช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง ผู้การสืบภาคหนึ่งคลิปวิดีโอที่เขามีการแถลงเนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เขามีการถ่ายทอดนะครับในวันที่ยี่สิบหก
คือมันเป็นเรื่องของ ภาพตรงนั้น

ซึ่งห่างไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร

เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
สมมตินะสิบเอ็ด สิบเอ็ด อ่า สิบสามนาที

แต่พอเวลาจริงแล้วไอ้

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเขาจริง

มันจะไปเจือสมให้กับผู้ต้องหาบนเรือ

เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็นายอัชริยะก็พูดต่อนะ
บอกว่าจริงคุณแม่ก็เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมมาตั้งแต่ต้น
แล้วแม่ก็รู้มาว่าโทรศัพท์ของลูกถูกลบพวกภาพพวกคลิปอะไรแบบนี้ไป
แล้วแม่น่ะไม่ได้เช็คประวัติบังแจ๊กไม่ได้ทราบประวัติบังแจ๊กไง
แม่ก็เลยอยากแค่ให้บังแจ๊กกู้ข้อมูลมาแค่นั้น เอง Next.
ทีนี้ทนายอัจฉริยะนายอัจฉริยะบอกนะบอกว่าจริงๆบางแจ๊กอะก็มีข้อดี นะ สีอะไรคะ สี
ก็อาจจะกู้ข้อมูลได้แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน
เพราะว่าเวลาที่ได้อะไรมาเนี่ยไม่รู้ไง
อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำก็ไปปล่อยภาพ
ทำให้คนอื่นเขาก็เสื่อมเสียแล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ

มีคนในเรือเนี่ยเอารูปเอามือถือน้องไปเนี่ย
หายไปหนึ่งวันก็คือหายไปหนึ่งคืน
ปรากฏว่ามีการลบภาพถึงห้าร้อยกว่าภาพ
แล้วก็มีการลบคลิปวิดีโอสองวิดีโอ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาอ้างก็คือว่าเขาบอกภาพไม่สวย
ถ้ามันไม่สวยมันทำไมต้องลบถึงห้าร้อยกว่าภาพ

มันก็เป็นเหตุอันที่แม่เขาสงสัย

โดยในวันนี้ที่มีการจัดแถลงตอนบ่าย

นะครับส่วน
อ่าของพี่เต้นี่ก็จะไปดูแลแม่

ของพี่เต้ก็ส่งมาสองคนก็มาเป็นผู้ช่วย

ที่บอกว่าไม่มีกฤษณะแน่นอนเพราะว่าทนายกฤษ
ษณะเขาก็ดูแลคดีความของพักไทยศรีวิรัย

แล้วที่วันนี้ไปที่อะไรนะสำนักงานอายการนนทบุรีเนี่ย
จริงเขาก็มีเหมือนกับคดีส่วนตัวต้องไปดูอยู่แล้ว

ใช่ค่ะแต่ว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้แน่นอน

ทีนี้ถามถามพี่อัดหน่อย
พี่อัดพี่อัดที่บอกว่าจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งสองร้อยล้าน
ที่สสเต้บอกขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่อัดบอกว่าก็

เอ้า นะครับ ส่วน พี่น้ำแข็งคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมไอ้
เรื่องการเรียกค่าเสียหายเนี่ยคุณแม่เคยเรียกเท่าไหร่

คือแม่บอกว่าก็น่าจะประมาณแม่บอกว่าแม่ยังไม่ได้เรียก
อันนี้ก็คุณอัดบอกว่าที่คุณเต้พูดไปก็พูดสนุกเฉย
เออ แต่คือคุณ อ๋อเหรอฮะ
การฟ้องร้องค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยมันจะต้องยึดผลจากคดีอาญาเป็นหลัก

ก็อีกอันหนึ่งที่ถามว่าตอนนี้คุณแม่เปลี่ยนทนายความบ่อยเหลือเกิน
คุณอัจฉริยะกังวลไหมบอกก็ไม่ได้กังวลหรอก
คือถ้าแม่มีที่ปรึกษาที่ดีคุณแม่ก็คงจะไม่เป็นแบบนี้

ต้องดูกันต่อไปยาวจริงนะคุณผู้ชม
ว่าเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันได้ไหม
ในฝั่งทีมที่ต้องดูแลคุณแม่ทั้งสสเต้ในอัดบังแจ๊ก
เออ คือก่อนหน้านี้มีแค่ทนายเดชาใช่ไหมอืม

โอ้โหแล้วดูตอนนี้เป็นการรวมทีมของคนที่เราก็ไม่รู้ว่า
จะทำงานร่วมกันสอดประสานได้มากน้อยขนาดไหน เออ